เมื่อวานมีข่าวนี้ออกมาน่าตกออกตกใจนะครับ
เพราะว่าโรงพยาบาลที่สำคัญโรงพยาบาลชายแดนแห่งหนึ่ง

คือดูแลทั้งคนไทยดูแลทั้งคนต่างด้าว

พวกอุปกรณ์อะไรต่างพวกบุคลากรอะไรต่าง
ก็มีจำกัดนะครับ
เมื่อวานคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งเป็นหมอหญิงคนแกร่ง
ของโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตาก
ประกาศออกมาในเฟซบุ๊กส่วนตัว
และทำให้กลายเป็นพาดหัวว่าอย่างนี้ครับ
พาดหัวว่าวิกฤตหนักคืนเดียวติดโควิดสองร้อยห้าสิบเจ็ดราย
คุณหมอยกทงขาวขอลาออก

ฉันบอกว่าต้องฟังข่าวนี้ให้ดีฟังให้รอบ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะคิดว่าหมอยอมแพ้แล้วไม่เป็นหมอแล้ว

มันก็เป็นภาพสะท้อนเรื่องของการ คือดูแล
แล้วก็การสนับสนุนการทำงานของคุณหมอด้วย
หรือว่าคุณหมอแบบถอดใจเองนะฮะ
เรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันอย่างที่บอกนะครับว่า
หมอผู้หญิงท่านนี้ก็คือคุณหมอเบียร์
หญิงนัฐกาลชื่นชมซึ่งเป็นอายุระแพทย์โรคติดเชื้อ

แล้วก็เป็นหัวหน้าทีมควบคุมโรคโควิดนะครับ
ได้มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลไว้แบบนี้นะครับ
โดยเธอบอกว่านี่ฮะแม่สอดวันนี้บวกรายใหม่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด คนเด้อพี่น้อง
แต่ยังมีที่มีอาการอีกมากมายนะครับ
แต่เราไม่ตรวจถือเป็นเขียวทิพย์
คุณหมอโพสต์มาแบบนี้อยู่ข้างนอก๑๑๑ราย
ที่เหลือล็อกไว้ภายในว่าจะชินแล้วนะ
แต่วันนี้มันเยอะเกิน ดูแลตัวเองกันให้ดีนะคะ เป็นห่วงทุกคนยอดมาเยอะพร้อมกับการตัดสินใจลาออก
จากทีมควบคุมโรคของหมอเบียร์
ขอเข้ามาเป็นฝ่ายดูแลคนไข้เพียงอย่างเดียวค่ะ
ใครว่าเอาอยู่ก็มาทำต่อนะคะ
อันนี้คือโพสต์ส่วนหนึ่งของคุณหมอนะครับ
แล้วก็คุณหมอก็โพสต์ปิดท้ายบอกว่าหน้าที่ฉันคือรักษาโรค
หน้าที่คุณคือควบคุมโรค
ทีนี้ครับคุณหมอโพสต์ออกมาแบบนี้
หลายคนบอกว่าโอ้โหคุณหมอถอดใจยกทงขาวลาออกแล้วใช่ไหม
เพราะก่อนหน้านี้หมอเบียก็มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน เยอะเหมือนกันนะคุณนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่ขาดแคลนมาก
ตอนนี้โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามใช้วันละกว่า สามพัน ชุดค่ะ
ยังไม่รวมที่มอบให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำรวจทหารจิตอาสาต่างๆด้วยนะคะ
ตอนนี้ที่ไหนก็ขาดแคลนแล้วก็เขื่อนตั้งรับคนไข้กำลังจะพัง
คุณหมอบอกแบบนี้เลยอันนี้เป็นข้อความที่คุณหมอโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
มันเกือบจะพังอยู่แล้วในสภาวะการยากและขัดสนแบบนี้มองไม่เห็นปลายทางจริงค่ะ
คุณหมอเริ่มทยอยโพสต์ออกมาแบบนี้และเมื่อวานที่โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการประกาศลาออก
กลายเป็นพาดหัวไปนะฮะสื่อก็เสนอไปบอกคุณหมอแม่สอดหมอหญิงแกร่งแห่งแม่สอดเนี่ยลาออกจริงๆ
ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับผู้ว่าพงรัฐพิรมรัฐ
ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ผู้ว่าบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางคณะกรรมการควบคุมโรค
ได้รับคำแนะนำจากประสบการณ์ตรงของหมอเบียร์เพื่อนำมาใช้รับมือกับโรคโควิดมาโดยตลอด
แต่ด้วยสถานการณ์ที่พบผู้ติดเชื้อจำนวนมากหมอเบียร์จึงถอยจากการเป็นหัวหน้าทีมสอบสวนโรคหนึ่งในหกชุด
แต่ก็จะมีรองผอโรงพยาบาลแม่สอดอีกท่านมาทำหน้าที่หัวหน้าทีมแทน
โดยหมอเบียจะไปทำหน้าที่แพทย์ประจำหอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และเป็นสตาฟให้แก่ทีมแพทย์
ในโรงพยาบาลหลักรวมทั้งในโรงพยาบาลสนามทั้งห้าอำเภอชายแดนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
และในสถานการณ์เช่นนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอที่ทำงานอย่างหนักมาตลอด
รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับ
นี่คือคำพูดของทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับ
ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยผมไปส่องเฟสของหมอเบียร์ หมอเบียร์เนี่ยโพสต์แบบนี้ครับ
โพสต์ข้อความตัวใหญ่ตุ้มเลยนะบอกบางสำนักข่าวเอาเรื่องราวของเบียร์
คือของดิฉันเนี่ยไปเขียนเกินจริงส่วนใหญ่ไม่ได้ขออนุญาตด้วยซ้ำ
ขอให้ใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คำตัวโตแบบนี้เลยทำให้ผมสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณหมอโพสต์แบบนี้
ผมเลยอินบล็อกไปขออนุญาตคุณหมอ แล้วก็ถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ว่าจริงแล้วมันเป็นมาเป็นไปอย่างไรคุณหมอถอดใจและลาออกจริงหรือไม่
คุณหมอเล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าหมอเบียร์เป็นอายุรแพทย์โรคติดต่อ
หน้าที่หลักของเบียร์ก็คือรักษาคนไข้โรคติดต่อติดเชื้อทั้งหมดและคนไข้อายุรกรรมทั่วไป
แต่เบียร์อยู่ชายแดนมา สิบหก ปี เป็นหมอโรคติดเชื้อมา แปด ปี
เบียร์ทำงานควบคุมโรคกับงานประบาดวิทยาสองงานซ้อนกัน
นี่คุณหมอก็โพสต์ไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับกับการโพสต์นะฮะ
คือทำงานสองงานซ้อนกันทั้งควบคุมโรคกับงานประบาดวิทยาด้วย
ทั้งทั้งที่หมอเองเนี่ยไม่ได้เป็นหมอระบาดเลย
ทำงานหนักมากเพราะโรคระบาดโรคติดต่อมันเยอะค่ะยิ่งโควิดเข้ามาเหมือนเจอศึกทุกด้าน
นี่ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ออนคอร์มากกว่า หกร้อย วันมาแล้ว
วันนี้ไม่มีใครสนใจฟังความคิดของเราไม่ดูหน้างานเอาแต่สั่งการ
จึงขอลาออกจากการเป็นหมอระบาดแบบอุปโลก คือออกจากตำแหน่งนี้
หมอระบาดวิทยา ใช่ฮะแต่หมอควบคุมโรคเนี่ยยังทำอยู่
และการลาออกจากหมอระบาดแบบอุปโลกเป็นการลาออกแบบปลอม
เพื่อจะออกมารักษาคนไข้เพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เป็นงานที่เราถนัด
ซึ่งคนไข้ทั้งหมดเบียร์ดูแลร่วมกับน้องหลายคนอยู่แล้ว
ไม่ได้ขี้เกียจดูคนไข้นะคะส่วนเรื่องของการควบคุมโรคนะฮะ
โรคชายแดนแล้วก็ยุทธศาสตร์ต่างจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวต่อไป
แค่นั้นเองค่ะเพราะคิดว่าคงจะมีคนที่มีความสามารถมาดูแลแทน
แล้วก็ด้วยความเคารพในความคิดเห็นของทุกท่านจากหมอเบียร์
คือหมอเบียพยายามที่จะสื่อให้สื่ออย่างเราเนี่ย
แจ้งประชาชนบอกหมอเบียร์ไม่ได้ลาออกจากการเป็นหมอเลย
ไม่เคยคิดจะถอดใจเลยนะครับเพราะเป็นสิ่งที่เป็นวิชาชีพ
เป็นอาชีพเป็นหัวจิตหัวใจที่หมอเบียร์รักอยู่แล้ว
แต่การทำงานสองด้านสองงานทั้งควบคุมโรคแล้วก็เรื่องของโรคระบาดเนี่ย
มันค่อนข้างจะหนักอยู่ดังนั้นสะท้อนไปถึงหน่วยงาน
บอกว่าขอให้ส่งคนมาช่วยหน่อย คนหนึ่งจับปลาสองมือมันจะไม่ไหวอยู่แล้ว
ดังนั้นต้องส่งคนมาช่วยหน่อยส่งบุคลากรมาช่วยหน่อย
อันนี้มันเป็นการสะท้อนไปถึงหน่วยงานหลักอย่างกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็นำเสนอคุณผู้ชมจะได้เข้าใจนะ
บางทีอ่านพาดหัวอย่างเดียวแล้วจะคิดว่าเอ๊ะยอมแพ้แล้ว
ใช่เพราะเมื่อวานคนอ่านไปก็คิดว่าถ้าหมอออกแบบนี้หมอท้อใจแบบนี้